ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ยืนยันนะครับว่าการโยกย้าย
พลตำรวจตรีปวินพงศิรินซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญานั้นไม่ใช่การกันแกล้งนะครับ
ส่วนในเรื่องของการขอลีภัยในต่างประเทศนั้นไม่รู้เหตุผล
แต่ระบุว่าข้อสงสัยอาจจะเป็นในเรื่องของการเมืองหรือว่าหวังทำลายประเทศ

ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังตั้งข้อสังเกตว่าการออกมาเคลื่อนไหว
ของพลตำรวจตรีปวีนจะมีความเชื่อมโยงทางการเมืองหรือไม่
หรือว่าเป็นการจงใจทำลายประเทศ
โดยได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายเข้าตรวจสอบกลุ่มผู้มีอิทธิพล
พลตำรวจตรีปวีนอ้างถึงว่าเป็นบุคคลใด
ส่วนจะมีการดำเนินคดีฐานหมินประมาทหรือไม่
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
พิจารณาเนี่ยนะฮะผมไม่ได้กลั่นแกล้งท่านปวีณนะ
ผมดูจากประวัตินะครับท่านเคยสมัครใจไป
ท่านมีความรู้เรื่องงานสอบสวนท่านมีความรู้เรื่องโรฮิงญาต่อเนื่อง
พื้นที่ต่อเนื่องนะครับบางครั้งท่านพูดท่านพูดไปหมด
ทำให้สังคมสับสนทุกวันนี้ เล่นกับสื่อนะครับ
เดี๋ยวสื่อไทยเดี๋ยวสื่อนอกนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทรุ่งโรจน์แสงคราม
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวนะครับว่า
หลังมีข่าวว่าพลตำรวจตรีปวีนถูกคุกคาม
ผู้บังคับบัญชาเคยเรียกมาพูดคุยพร้อมทำความเข้าใจแล้ว
และยินดีจะโยกย้ายให้เข้ามาช่วยราชการ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แต่พลตำรวจตรีปวีนไม่ได้ระงับใบลาออก
จึงทำให้ไม่มีคำสั่งช่วยราชการ
ท่านไม่ได้ถอนเรื่องการลาออกจากราชการ ก็ต้องลาอนุญาตให้ลาออกไปตามขั้นตอนกฎหมาย ก็เลยยังไม่ได้สั่งให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่ง
ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจทุกอย่าง แล้ววันนั้นผมก็อยู่ด้วยก็ท่านพลตำรวจตรีปวีณก็เข้าใจดีแล้วก็
ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะมากกว่านั้นนะฮะทุกอย่างก็ได้พูดกันแล้วในแบบพี่ๆน้องๆ
และในหมู่ข้าราชการตำรวจที่ต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติด้วยกัน นะฮะก็เรียนได้เลยว่าวันนั้นก็เข้าใจกันดีทั้งหมดไม่ได้มีปัญหา
ขณะที่พลตำรวจโทเทศาสิริวาโท

กล่าวว่าการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติ
ของพลตำรวจตรีปวีนไม่เหมาะสม

เพราะพูดความจริงไม่ครบทุกด้านนะครับ

ตอบรับพลตำรวจตรีปวีนกลับมารับตำแหน่ง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
เนื่องจากมีปัญหาด้านการปกครอง

ซึ่งหากการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ได้รับความเป็นธรรม

ขณะเดียวกันยืนยันนะครับว่าตัวเองในฐานะหัวหน้า

ในพื้นที่ภาคแปดและพนักงานสอบสวน
กว่า ยี่สิบ นาย ไม่ได้ถูกข่มขู่

และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด เกี่ยวกับกรณ